โครงการนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สองเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยว
การแข่งขันจัดทั้งหมด สี่ สนามนะครับ เริ่มจากวันศุกร์ที่ สอง มิถุนายน